ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกลางงานศพ

คนที่เขาเกาะเหตุเขาไปร่วมงานศพ
แต่ก็เกิดมีการเอามีดไปแทง

แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิด

เราไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เผยภาพวินาทีที่นายชัยยันมากผาสุก
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
นั่งรวมกลุ่มอยู่กับผู้ที่มาร่วมสวดอภิษฐรรม
ศพภายในสารวัฒน์ของวัดสแก่
ตำบลธนูจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วนี่แหละค่ะอยู่ดีก็ลุกออกมาเอามีด

มาฟันนายเรวัตวงสาลีอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นในมุมกล้องเนี่ยนะคะว่า
พยายามที่จะยื้อยุดแย่งมีดกันอยู่
แต่ก็ถูกแทงไปที่ราวนมซ้าย
แล้วผู้ก่อเหตุก็เรียกว่าเดินออกไปอย่าง
ใจเย็นอยู่เลยนะ หน้าตาเฉยเลยนะคะ
ส่วนผู้ที่ถูกแทงเนี่ยก็วิ่งหนีไป
แต่สุดท้ายก็ล้มฟุบลงหน้าสาลานะคะ
คือแทงทีเดียวก็มันไปโดนจุดสำคัญพอดีใช่ไหม

แต่ว่ามันไปโดนจุดสำคัญก็เลยล้มฟุบลงไปตรงนั้น

แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่ท้ายที่สุดก็เสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุก็เดินใจเย็นออกไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเนี่ยนะคะ
คืนวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ตำรวจสพออุทัยก็ตามจับกลุ่มตัวนายชัยยันได้ที่บ้านพัก
พร้อมกับมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุต

แต่ก็สอบปากคำแล้วเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ก็ยังพาตัวไปทำแผนที่เกิดเหตุด้วย
โดยมีกลุ่มเครือข่ายแล้วก็ญาติญาติเพื่อนผู้ตายรอดูการทำแผน
จนเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นมา

พยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรมด้วย
ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับนายถาปกรณ์สุขธรรม
เพื่อนของผู้ตายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงปีใหม่
ทั้งคู่ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต
เคยนั่งดื่มสุราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ

จากนั้นก็พูดคุยเคลียร์ปัญหากันไปหมดแล้ว
แต่วันเกิดเหตุเป็นคืนที่สามของการสวดพระพิธรรมศพย่าทวดของผู้ตาย
นายชายันผู้ต้องหาก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันนี่นะ

ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
โดยที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองและหมู่บ้าน
ก่อนที่จะนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปนะคะ